รักหมากปรินนะคะแล้วก็คิมเบอรี่นี่ก็เรียกว่าหวานแบบแบบถี่ๆกันเนาะอย่างที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยนะ
แถมยังมีการวางแผนอนาคตไว้ด้วยนะถ้าเกิดแบบว่าเราแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยนะ

คือ ต่างคนต่างพูด

แต่ว่าไม่วายนี่ไปไปมามาไม่วายมีเหมือนกับ เป็นเรื่องเจ้าชู้ของผู้ชายเกิดขึ้นมาเลยทันที เกิดเรื่องอะไรคะ
ชอบใครสาวหน่อยสวยหน่อย
ก็เข้าไปแบบว่ากดไลค์กด คอมเมนต์
อะไรอย่างนี้ต่างก็มีเพจเจ๊มอยหนึ่งศูนย์แปด
จ๊มอยนี่ก็ เออร้อยแปดเนี่ย เจ๊มอยร้อยแปดทำไมเจ๊มอยก็ไปทั่ว ร้อยแปด
พี่ดูหน้ามัน ฉันผิด มันเป็นเรื่องผิดมหัน ฉันจะบอกหนึ่งศูนย์แปด เขาชื่อเจ๊มอยร้อยแปด
มันก็มันก็ไม่ผิดไม่ใช่วะ เป็นใคร
พี่หนุ่มรู้ เจ๊มอยอะ มาถึงอะไรกัน เจ๊มอยอะ เดี๋ยว
พี่หนุ่มน่าจะบอกคุณผู้ชมหน่อย

เห็นไหมคืน ก่อนตอนอืมคืนตอนอะไรวันนี้คืนก่อน

แบบน่ารักดีฟังคลิปเพลินถูกไหมคะ

เห็นผู้หญิงที่พี่หนุ่มสัก

เดี๋ยวพี่หนุ่มว่าหนู โอ้มาขนาดนี้กลัวพี่หนุ่มว่า

จะบอกว่าจริงแล้วอะ มันเป็นเรื่องปกติ

ผู้หญิง ก็มีสิทธิ์ที่จะดูผู้ชายหล่อๆได้เออ ใช่
ฉันแก่แล้ว ฉันยังชอบดูพระเอกหนังแขกผู้ชายก็

ก็วันนั้นไงที่พี่บอกว่าพระเอกรุ่นลูกที่มาแก้
เอาเอากางเกงเข้าใครพี่
ที่กองฉันมันไม่ได้ตั้งใจมันก็ใส่กางเกงของมัน
แล้วเราไม่ใช่เจมมาไม่ค่อยทำอะไร
แบบใส่ใส่อย่างนี้เราก็นึกเอ๊ะมันเห็นเราเป็นย่าเป็นยาย
เป็นแบบว่ากินน้ำหมากหรือไงมาเปิดซิปแล้วเสียบ

ฉันยังรู้สึกอยู่อาจจะเป็นเรื่องอำกันเรื่อง
ก็บอกน้องเอ้ยป้าก็ต้องกลืนน้ำหมากมาหน่อยนึง

แล้วหนูเป็นใครมาบอกเขาคบกันมากี่ปีแล้ว
เออก็ประมาณนั้นน่ะ

แบบเอาชีวิตฉันแล้วก็มาขายของ
ก็ไม่เป็นไรก็ตามชอบ

ประโยคอย่างนั้นเขาเรียกว่าชมเหรอ

คปให้ชาวบ้านดูดิอย่างนี้เขาเรียกว่าชมเหรอ
อ่านเสร็จอีกแล้ว

แล้วคนเข้ามาหัวเราะมันเต็มเลย

โกรธตรงมีคนมาให้ ลองชมบ้างสิชมเหมือน
คนอื่นเขาชม อ่าเดี๋ยวจะเข้าไปชมก็ชมตลอดนะ คุณแม่ไม่น่าเปิดช่องเลยเดี๋ยวแม่คุณแม่เจอคอมโบเซตนะ คุณแม่คุณแม่อยู่เฉย เออไม่ต้องละ มึงผ่านผ่านเอง